มาดูเหตุใหญ่เหตุสลดส่งท้ายปีกันนะครับ
เพราะว่าเกิดเหตุไฟไหม้คุณผู้ชม
ไฟไหม้จนทำให้สี่พี่น้องเสียชีวิตคาบ้าน
คุณผู้ชมฮะชาวบ้านไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือคนในบ้านได้เลยนะฮะ
สี่พี่น้องยังเป็นเด็กกันอยู่เลย
พอตีสี่กว่าเกิดเพลิงไหม้แบบนี้
ชาวบ้านตื่นขึ้นมาเห็นเพลิง
ไหม้บ้านหลังนี้อย่างหนักแล้ว
ไม่มีใครสามารถเข้าไปช่วยได้นะครับ

ร้องขอความช่วยเหลือจากเด็กในบ้านนะ
แต่ก็ไม่มีใครเข้าไปได้

ฉีดน้ำสกัดเพลิงจนไฟดับ
คุณเชื่อไหมฮะเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ

กอดกันเสียชีวิตอยู่ตรงประตูทางเข้าบ้าน
เห็นภาพแบบนี้สะเทือนใจแล้วก็หดหูมากนะ
ใช่นะครับที่เกิดเหตุเป็นบ้านสองชั้น
ครึ่งไม้ครึ่งปูนริมถนนสายป่าบาก
บ้านเหมืองตะกัวเลขที่๑๑๔หมู่หก
ตำบลหนองทงอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทธลุงนะครับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้น้ำฉีดสกัด
เพลิงที่กำลังลุกไหม้อย่างแรงที่บ้านที่เกิดเหตุ
ใช้เวลากว่า สิบห้า นาที

แต่เพลิงที่โหมหนักก่อนหน้านี้

ผู้เสียชีวิตในกองเพลิงนะฮะสี่คน
คนแรกก็คือเด็กชายอาฟีซีดอเลาะอายุ สิบเอ็ด ขวบเท่านั้นเอง
คนที่สองคือเด็กชายสุกรอนดอเลาะอายุสิบขวบ
คนที่สามคือนางสาวอาริสลาดอเลาะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ก็เรียนผู้ช่วยพยาบาลอยู่นะครับ
คนนี้เป็นพี่น้องสายเลือดเดียวกัน

ส่วนเด็กอีกคนนะฮะคือเด็กหญิงทักษินาดอเลาะอายุ สิบเอ็ด ปี
เป็นหลานของเจ้าของบ้านครับ
ขณะเกิดเหตุนะฮะนายอาชิดอเลาะและนางอารีซะดอเลาะ
ซึ่งเป็นพ่อและแม่ของผู้เสียชีวิต
แล้วก็เด็กทั้งหมดได้ไปกรีดยางพาราที่สวน
คือออกจากบ้านไปตั้งแต่ช่วงประมาณตีสองนะครับ
กรีดยางที่สวนห่างจากบ้านที่เกิดเหตุ

กว่าจะกลับมาก็พบว่าบ้านไฟไหม้
แล้วมีลูกมีหลานติดอยู่ภายในบ้าน
คุณผู้ชมเชื่อไหมฮะว่าผู้เป็นแม่เนี่ย
พยายามจะวิ่งฝ่ากองเพลิงเข้าไปในบ้าน
ยังโชคดีที่เพื่อนบ้านดึงตัวเอาไว้ได้คุณ
ดึงตัวเอาไว้ได้นะฮะแล้วก็พยายามห้ามไม่ให้แม่เข้าไป
ไม่งั้นอาจจะเป็นบุคคลที่เสียชีวิตอีกหนึ่งคน

ห่มร้องไห้เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คุณผู้ชมฮะเพื่อนบ้านคนหนึ่งฮะ
เป็นชายอายุสามสิบเก้าปีเล่าให้ฟังนะฮะ
ตอนนั้นตีสี่สามสิบเขาได้ยินเสียงเหมือนไฟไหม้
แล้วก็ได้กลิ่นกลิ่นควันเต็มพื้นที่ไปหมดนะครับ
ก็เลยตื่นขึ้นมาเห็นไฟลุกโหมบ้านเพื่อนบ้าน
ตอนนั้นเขาก็พยายามจะเข้าไปที่จะช่วยนะคุณนะ
แต่เขาบอกแบบนี้เพลิงมันลุกโหมกระหน่ำ

ได้แต่มองดูไฟที่ลุกโหมกระหน่ำนะครับ
ส่วนนางอารีซะแม่ของเด็กกลับมาจากกรีดยาง

ชาวบ้านต้องช่วยกันพยายามห้ามไว้นะครับ
แล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะฮะ

กว่าจะระงับเหตุการณ์ทั้งหมดก็ไม่ทันแล้วนะครับ
เด็กทั้งสี่เสียชีวิตในกองเพลิงไปแล้วฮะ
คุณผู้ชมฮะเป็นเหตุการณ์ที่ชาวบ้านบอกว่าช่วยไม่ได้จริงนะครับ
แล้วก็เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาประมาณแปดโมงสี่สิบนะครับ

ผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นเด็กทั้งสี่รายเนี่ย
นอนกอดกันเสียชีวิตตรงประตูเหล็กดัดหน้าบ้านนะคุณ
ในสภาพคว่ำหน้าสองรายนอนหงายสองรายนะครับ
เจ้าหน้าที่นำร่างของเด็กทั้งสามคน
กับหญิงสาวอายุยี่สิบเอ็ดปีซึ่งเป็นเนี่ย

เป็นพี่น้องกันออกมาพิสูจน์อัตลักษณ์นะครับ
ก็ยืนยันว่าทั้งหมดเป็นลูกเป็นหลาน
แล้วก็ยืนมองด้วยความเสียใจ

คุณผู้ชมฮะตำรวจบอกสาเหตุสำคัญที่ผู้เสียชีวิตเสียชีวิตในบ้านทั้งสี่ศพนั้น
น่าจะมาจากสาเหตุที่ชั้นล่างของบ้านมีเหล็กดัดรอบบ้านเลย
ส่วนประตูบ้านชั้นล่างที่เป็นประตูเหล็ก
ก็ถูกใส่กุญแจเอาไว้จนเด็กไม่สามารถหนีออกมานอกบ้านได้

คือพ่อแม่ของเด็กเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย
พ่อแม่ออกไปกรีดยางตั้งแต่ประมาณตี๒
แล้วก็ช่วงหลังนี้มีขโมยขึ้นบ้านบ่อยครั้ง
อีกอย่างลูกกำลังเข้าสู่วัยรุ่นหนุ่มสาว
ก็เลยต้องปิดล็อกกุญแจไว้แบบนี้เด็กเลยออกมาไม่ได้
จริงตรงเหล็กดัดที่ด้านหลังมันเปิดช่องไว้เปิดออกได้ก็จริง
แต่พอแบบพอมีเหตุการณ์แบบนี้ไฟคงไหม้เร็วมากค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นโศกนาฏกรรมกลายเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้น
ใช่ฮะส่วนผู้การตำรวจภูทรของจังหวัดพัทธลุง

บอกว่ายังไม่สามารถที่จะบ่งชี้ว่าสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้
เกิดมาณจุดไหนอย่างไรก็ต้องรอในการพิสูจน์หลักฐานนะครับ
ใช่ค่ะ ทีนี้มีเรื่องที่น่าเศร้านะคุณนะ
เพราะว่ากำนันของหมู่บ้านเนี่ยนะฮะกำนันในพื้นที่เนี่ยนะครับ
กำนันประเจือบมนยงบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าว

โดยตอนเกิดเหตุผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หก
ที่เดินทางมาจุดเกิดเหตุพร้อมกับกลุ่มชาวบ้าน
ก็เห็นแล้วล่ะคุณว่าไฟมันโหมลุกกระหน่ำนะครับ
แล้วก็พยายามที่จะช่วยกันนำของแข็งไปทุบเหล็กดัดออก
เพื่อเร่งช่วยเหลือเด็กน้อยที่อยู่ในบ้าน
แล้วก็คนที่อยู่ในบ้านทั้งสี่นะครับ
ท่ามกลางเสียงตะโกนและร้องไห้
ของทั้งสี่คนที่ตะโกนออกมาจากบ้านขอความช่วยเหลือ
แต่ชาวบ้านและกำนันรวมถึงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ไม่สามารถไปช่วยใครได้เลย
เนื่องจากเปลวไฟมันรุนแรงนะครับ
ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ชาวบ้านโศกเศร้าเสียใจอย่างมาก
ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ส่งท้ายปีที่สุดสลดแบบนี้นะครับ